เหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นเด็กจมน้ำนะคะ
คือคุณพ่อพาลูกชายอายุสิบเอ็ดไปหาปลา

แต่เหตุการณ์นี้ค่ะคุณพ่อเนี่ยกระโดดลงไปในน้ำ
เพื่อช่วยลูกชายช่วยลูกชายได้นะคะ
แต่ตัวคุณพ่อเองเสียชีวิตค่ะ
นี่คือร่างของคุณพ่อค่ะนายชูเกียรติอายุสามสิบห้าจมน้ำเสียชีวิต
คนก็มามุงดูเหตุการณ์เยอะนะคะมันเป็นภาพที่เศร้าใจมาก
เมื่อวานนี้ค่ะกุฎน้ำเขียวที่ตำบลน้ำเขียว

ชาวบ้านบอกว่าคือช่วงบ่ายสองหนึ่งตุลาคม
ตัวนายชูเกียจผู้เสียชีวิตไปหาปลาที่อ่างเก็บน้ำ
พาภรรยาและลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบไปด้วย
พ่อกับลูกชายใช้ตะข่ายดักปลาที่ปักกับไม้ไผ่
แล้วก็พายเรือกลับเข้าฝั่ง
ลูกชายกำลังลงไปล้างมือที่ริมน้ำแล้วลื่นค่ะ
พลัดตกลงไปในน้ำจุดนั้นเป็นน้ำวนกระแสน้ำไหลแรง
ลูกชายจมไปใต้น้ำพ่อเห็นนะคะ
พ่อรีบกระโดดลงไปช่วยลูกชายดันตัวลูกชายให้ลอยกลับเข้าฝั่ง
แต่น้ำมันเชี่ยวมากค่ะ พ่อช่วยลูกชายจนพ่อหมดแรง
โบกมือตะโกนบอกภรรยาว่าไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วพี่หมดแรง
แล้วถูกน้ำซัดจมหายไป
ต่อหน้าต่อตาภรรยาและลูกชายค่ะ
ภรรยาเลยรีบไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านและหน่วยกู้ภัย
ก็ใช้เวลาค้นหากันข้ามวันข้ามคืน จนเจอศพนายชูเกียรติผู้เป็นพ่อนะคะ
คือคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจที่จุดเกิดเหตุ
ที่บอกว่าน้ำเชี่ยวอะค่ะคือนี่นี่น้ำวน แบบนี้ค่ะ
แล้วกระแสน้ำจะไหลแรงบางจุดก็เป็นน้ำวนอย่างที่เห็น

ทีมข่าวได้คุยกับนายธนพลอายุห้าสิบหกปีเป็นคนดูแลต้นไม้อยู่ริมอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็เป็นพลเมืองดีที่ช่วยเหลือคนจมน้ำอะนะคะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
เห็นภาพโอ้โหติดตามาก
พ่อคว้าตัวลูกชายให้ลูกชายเกาะคอพ่อเอาไว้

พ่อดันตัวลูกชายให้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
แต่ตัวพ่อถูกดูดวนไปกลางน้ำ
พยายามจะไหว้เข้าฝั่งไหว้ไม่ไหวผลักลูกชายให้ขึ้นฝั่ง
ตัวนายธนพลนะคะเป็นคนคว้ามือเด็กดึงขึ้นมาจากน้ำ
คุณผู้ชมคะ เด็กร้อง
เด็กร้องบอกกับพลเมืองดีคนนี้ว่า
ช่วยพ่อผมด้วยช่วยพ่อผมด้วยช่วยพ่อผมด้วย

ตัวนายธนพลบอกว่าเสียใจมากนะคะ

คือตอนนั้นก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้ว
เขาสู้กับน้ำมาแล้วก็แบกลูกแบกอะไรด้วยมัน

ก็เลยล่วงลงต่อหน้าต่อตาผม

เด็กรอดแต่คุณพ่อคือจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตานะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตนิมนต์พระสงฆ์มาหนึ่งรูป

ก็มีภรรยากับลูกชายนำเสื้อผ้าหมวกรองเท้า
ของใช้ส่วนตัวเครื่องเส้นไหว้มาทำพิธีตามความเชื่อ
เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะพาดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากจุดที่เกิดเหตุ

ยายก็ที่ถือขันใส่เสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
สัมผัสถึงวิญญาณของผู้เสียชีวิตคุณยายบอกว่าตัวยายสั่นไปหมดเลย
ญาติญาติบอกว่าเป็นอาการที่เหมือนกับวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ขึ้นมาจากน้ำได้ค่ะ

ภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวชานิพาอายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าตอนที่ทำพิธีอยู่สามารถสัมผัสถึงวิญญาณของสามีได้
รับรู้ได้เลยว่าสามีอยากจะอยู่กับลูกชาย
เพราะเฮือกสุดท้ายแม้จะรู้ว่าตัวเองต้องตาย
แต่กระโดดลงไปช่วยและพยายามช่วยชีวิตลูกชายก่อน
เสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าสามีจะด่วนจากไปเร็วขนาดนี้
ลูกชายเองตอนนี้ขวัญเสียมากค่ะ
เพราะภาพพ่อที่จมน้ำไปต่อหน้าต่อตามันยังติดตาลูกชายอยู่
ลูกชายยังร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยเราวิ่งหาคนมาช่วยอย่างเดียว อยากบอกอะไรแกหน่อยไหม ก็คือ พ่อทำหน้าที่ของพ่อที่ดีที่สุดแล้ว ไหนๆก็ได้พูดแล้วพี่ ให้เขาออกมา
ขอบคุณขอบคุณ จ้ะจ้ะ ช่วยแล้วก็ช่วยครั้งนี้ด้วย ลางสังหรณ์มีไหม?
คุณผู้ชมคะส่วนบรรยากาศงานศพค่ะ
ที่วัดสว่างบ้านผือที่จังหวัดสุรินทร์เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ลูกชายคนที่ตกน้ำลงไปกับพ่อ

นั่งอยู่หน้าโรงศพพ่อ
จุดทูบแล้วคุยกับคุณพ่อ
มันคือภาพที่หดหูใจนะคะ
เพราะว่าลูกชายยังร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็บอกสั้นว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังร้องไห้อยู่ยังฝันถึงคุณพ่ออยู่นะคะ